ชายเมาตกซอกบันได ร่างดิ่งพื้นดับสยอง ค่ะ

คุณผู้ชมนึกถึงบันไดหอพักอ่าไอ้มุมเลี้ยวอะอ่า
มุมเลี้ยวก่อนที่เราจะเลี้ยวลงบันไดเนี่ย
มันจะมีซอกตรงนี้นั่นแหละ แค่นี้

ไปดูกล้องวงจรปิดนะครับคุณผู้ชม
ที่ทางเดินชั้นสามของอพาร์ทเมนต์นี้

เซมาเลยเดเซมาเลย

นะครับจากนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน

สักพักมีผู้ชายคนพยายามนะครับ

ตอนนั้นยังหายใจอ่อนอยู่นะ

เข้าตรวจสอบเหตุผู้ชายตกจากอพาร์ทเมนต์
ที่ตะบนปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ

เป็นหอพักสูงสี่ชั้นนะครับ
ที่ซอกทางขึ้นบันไดชั้น

เจอศพนายสาโรธอายุยี่สิบหกปี

ผลชนสูตรเบื้องต้นพบว่าคอหักครับ
แล้วก็ใบหน้าเขียวช้ำจากแรงกระแทก

อยู่คนเดียวแล้วก็ดื่มเหล้าทุกวัน

จะทำเรื่องเชิญออกอยู่แล้วเอาทำไมอะ

คือเมาแล้วชอบเดินเคาะประตูห้องนู้นห้องนี้เขา

ก่อนเกิดเหตุเขาทำงานอยู่ที่

ออกมาดูปั๊บอ้าวตกลงมาซะแล้ว

สงสัยตกลงมาจากที่สูงแน่

ว่าคงเมาแล้วจับราวบันไดพลาดหัวทิ้มลงมาครับ

จักรีนฤบดินทร์นะครับเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปครับ

คนเมาเมาแล้วไม่ได้สติ

นี่กำลังจะถูกเชิญออกจากหอแล้วด้วย ใช่